โดยบิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่ติดขัดอะไร
นะครับเพราะว่าคดีนี้ตำรวจสอบสวนกลางก็สอบสวนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องขัดแย้งแต่เป็นการทำงานแบบบูรณาการร่วมกัน
เพื่อเอาผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้
ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตในเรื่องข้อมูลที่ขัดแย้งกัน
ระหว่างชุดทำงานของพลตำรวจเอกสุรเชษ
กับทางการแถลงข่าวของพลตำรวจโทจิรพบภูริเดช
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทั้งเรื่องจำนวนกล้องวงจรปิด
นะครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจกันว่าระบบของ การแจ้งข้อหา มาตราหนึ่งห้าเจ็ดกับตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยง
ยังไม่ตรงกันนั้นเรื่องนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่า
กรณีกล้องวงจรปิดสิบสามตัวที่กู้ข้อมูลได้อีกสองตัวใช้ไม่ได้หนึ่งตัว
และถูกปิดสวิตช์ไปหนึ่งตัว ไม่ได้คิดขึ้นเอง
แต่เป็นข้อมูลของสำนักงานตรวจพิสูจน์หลักฐาน
ซึ่งได้ส่งรายงานมาให้ทางกองปราบเนี่ยส่งให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ

ว่ากล้องเนี่ยเรากู้มาได้สิบสามกล้องนะครับ
ในการตรวจกล้องเนี่ยนะครับ นะเราก็ให้บริษัทนะครับ
เข้ามาทำงานกู้กล้องให้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับกู้ภาพนะครับ
นะเพราะฉะนั้นพยานฐานคือคือผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า
วันนี้จะไปเปลี่ยนอะไรมันเปลี่ยนยากนะครับเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเอ่อมันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับมันจะไปบอกว่า
ใครใครไม่ละเว้นใครละเว้นเนี่ยมันมันว่าด้วยวิทยาศาสตร์
ถ้าเราแจ้งข้อหาไม่ครบไอ้คนที่เสียสิทธิ์เนี่ยนะครับ
เขาถูกรอนสิทธิ์เนี่ยเขาจะฟ้องร้องเอาได้
นะว่าทำไมคุณแจ้งผมแล้วคุณไม่แจ้ง คนนู้นนะครับ
อย่างนี้เป็นต้น ส่วนการตั้งข้อหาหนึ่งห้า
ผมก็ทำชุดสืบสวนเนี่ยก็ทำรายงานสืบสวนส่งไปแล้วนะครับ
แต่ว่าอันเนี้ย คือ สืบสวนกับสอบสวนมันจะแยกกันนะฮะผม
เองคุมสืบสวนใช่ไหมครับผมก็การสืบสวนเนี่ย
ก็มีอำนาจสืบสวนได้ทั่วราชอาณาจักรนะครับ
เพราะฉะนั้น เมื่อผมทำรายงานสืบสวนส่งไปแล้ว
กองปราบเนี่ยก็ต้องไปพิจารณานะว่ากองปราบจะแจ้งยังไงบ้างจะ
ถ้ากองปราบแจ้งแค่ไหนก็ต้องตอบคำถามให้ได้ว่า

เพราะฉะนั้นการแจ้งข้อกล่าวหาก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน